เกิดวันที่ สามสิบ ค่ะ สาม
ดูอังคารกับมฤตยูอยู่รวมกันเนี่ย
เวลาอังคารอยู่กับคู่เสาเนี่ย

เห็นหน้าตาสวยๆอย่างนี้เขาเด็ดขาด

วงสมพงษ์กับสาวโสดของเรามากที่สุดครับ

เวลาจันทร์อยู่คู่เจ็ดเนี่ยเราก็เรียกว่าคู่พัดผ้า
เพราะว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้รู้จักความรักสักเท่าไหร่อะครับ
ก็เลยแบบอยากจะขอโอกาส ให้เราได้สองคนได้รู้จักกันแบบจริง
จัง อันนี้พูดออกจากใจเลยนะ
ถึงโอกาสของคุณปีเตอร์บ้างครับ

ใจสมพงษ์กันด้วยเนี่ยที่เหลือก็ไม่ยากแล้วครับ

สาวโสดของเราจะฟังเสียงหัวใจของตัวเอง

สาวโสดของเราเลือกคนที่

ใช่เลือกยากมากแต่ว่าตอนที่จับมืออะค่ะ ครับ
คือ หนูรู้สึกว่าเขาจับหนูแน่นกว่าอีกคนนึงอะ

มันจริงๆมันก็แค่ห้าสิบห้าสิบอะค่ะ
ลองเชื่อดวงด้วย แล้วก็บวกของตัวเองไปอีก ห้าสิบ ด้วย